มีตำรวจเดินเข้าไปค่ะพยายามที่จะอ่านให้ฟัง
ความผิดของดรสุกิตคือบุกรุกป่าสงวน

แต่ดรสุกิตบอกว่าเดี๋ยวได้ไหมขอให้สัมภาษณ์สื่อก่อน
อันนั้นมันเป็นเรื่องอื่นขอสัมภาษณ์เรื่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าไปทำบันทึกการจับกลุ่มในข้างในโรงพัก
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องไปเลย

คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันก่อนค่ะ
เชิญดิฮะ ไม่ให้จับนะเอ้ย ใจเย็นนะใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ครับพี่ครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับ เดี๋ยวนักข่าวอย่าเข้าไปครับนักข่าวไม่เข้าไปครับ นักข่าวนักข่าวออกครับออกครับออกครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาต นักข่าวเดี๋ยวไม่เข้าห้ามเข้าห้ามเข้าห้าม ออกก่อนครับ ตายแล้ว
อาจารย์ไม่สบายครับ อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ช่างภาพนักข่าวเนี่ยก็เข้าไปในห้องไม่ได้นะเข้าไปในโรงพักไม่ได้นะคือ

แต่ใช้กล้องตั้งกล้องแล้วก็ซูมเข้าไป
ก็เลยเป็นภาพบรรยากาศเก็บมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบนี้

ที่เกิดขึ้นที่สนพหลโยธินสักประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมา

ซึ่งก่อนที่จะมีเหตุชุลมูลแบบนี้ก็อย่างที่คุณโรสลินเล่าไป
แต่ว่าสุดท้ายมาจบที่แบบนี้ห้ามนักข่าวห้ามผู้สื่อข่าวเข้าไป
แต่มันเป็นห้องกระจกเราก็เลยเห็นบรรยากาศทั้งหมด
เพราะฉะนั้นย้อนให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะ
จริงแล้วบรรยากาศนี้เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายโมงสิบห้านาที
รสุกิตก็พยายามที่จะโวยวายเดี๋ยวได้ไหมล่ะ
ผมใช้สิทธิ์ในการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
จะมาจับอะไรตอนนี้จะมาอ่านความผิดอะไรตอนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชม
คือที่ตำรวจเขาไปแจ้งความคือเป็นฐานความผิดของดรสุกิจภูศรีเกษม
คือฐานความผิดบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติในจังหวัดตาก
และครอบครองซากสัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต

ขณะที่ดรสุกิตกำลังให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ตำรวจเข้ามาอ่านเลยอ่านหมายจับให้ดรสุกิตฟัง
ระบุบอกว่าเป็นคดีเกี่ยวกับการบุกรุกพื้นที่ป่าในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
รสุกิตก็บอกว่าขอให้ทำบันทึกการจับกลุ่ม
ในสนพหนโยธินเดี๋ยวไปกันที่โรงพัก
กำลังเดินตามกันไปเนี่ยสัมภาษณ์เสร็จแล้วพอ
พอตำรวจมาพูดเกี่ยวกับหมายเสร็จแล้ว

ค่ะคือระหว่างที่ดรสุกิตให้สัมภาษณ์สื่อ
ตำรวจขอเลยนะบอกว่าให้งดการให้สัมภาษณ์ขณะจับกลุ่ม
ไปที่ห้องสอบสวนตำรวจบอกแบบนี้
แต่ว่าคุณสุกริตอ้างบอกว่าเดี๋ยวผมจะใช้สิทธิ์ส่วนตัว

ที่สุดแล้วก็เลยเกิดการล็อกตัวกันขึ้น

แต่ว่าดรสุกิตคือพยายามที่จะขัดขืน
ตำรวจเขาก็เลยกดดรสุกิตลงกับพื้นเลย
ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้อยู่
ระหว่างขั้นตอนการทำบันทึกการจับกลุ่ม
ระหว่างการทำบันทึกดรสุกิตก็มีปากเสียงกับตำรวจ
เนื่องจากว่าไม่พอใจกับการทำหน้าที่ของตำรวจกองปราบ
ส่วนทนายความของดรสุกิตก็เข้าไปในห้องสอบสวนด้วย
ซึ่งตำรวจก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าว
เรื่องต้นตำรวจเตรียมนำตัวนายสุกิตไปสอบปากคำ

กระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ก่อนที่จะนำตัวไปสารแม่สอดจังหวัดตากต่อไป
ขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานว่าตำรวจได้คัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเกรงว่าดรสุกิตอาจจะเข้าไปยุ่งเหยิง
พยานหลักฐานหรือว่ายุ่งเหยิงเกี่ยวกับคดีได้
นะคะ เอ้าถามว่า ค่ะ ตอนแรกเนี่ยมาเรื่องอะไรคะ?

บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมกรณีที่นายอัจฉริยะ

ร่างทรงเนี่ย พยายามที่จะทำเหมือนแบบหลอกลวงประชาชนหลอกลวงประชาชน แล้วก็หมิ่นเบื้อง

คดีนั้นคือไม่มีความคืบหน้าเลย
ปรากฏว่ามาเป็นคดีนี้แทนแล้วก็เป็นภาพนี้แทนค่ะ
ระหว่างที่ตำรวจเข้าไปนั่นค่ะวงกลมค่ะสีแดงค่ะ
นี่นะคะพยายามยืนอยู่ด้านหลังค่ะ

พอสักพักหนึ่งพอตำรวจเขาเข้ามาอ่าน
ฐานความผิดของดรสุกิตนำหมายจับมาแสดงตัว
ร่างทรงสี่จี องค์ลงค่ะ
หายไปในพริบตาเลยค่ะปลีกตัวออกไป
แล้วก็มีรายงานอีกว่าสามชั่วโมงต่อมาเนี่ย
พร้อมกับทนายความค่ะเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจ
หลังจากที่คุณอัจฉริยะร้องกองปราบ

ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมติดตามฉบับเต็มได้นะคะในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ำคืนนี้ค่ะ ค่ะ
เดินไปนี่แหละเนียนอ้อมสื่อมวลชนไปนี่แหละ
แต่ว่าก็ต้องมาดูอีกทีนะคะว่า

ทีนี้ตำรวจจะทำฝ่ายอีกฝ่ายนึงที่มาแจ้งอย่างไร